เวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วว่าคุณผู้ชมจะเป็นผู้โชคดีหรือไม่
งานนี้ชื่อที่จะประกาศจะเป็นใคร
ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
จากพี่น้องชาวไทยที่ต้องการเปลี่ยนชีวิต บ้านมันผุพังอะค่ะ ว่าจะไปสร้างบ้านให้แม่ และให้
ลูกเป็นทุนการศึกษา เอามารีโนเวทร้านค่ะ แล้วก็ใช้หนี้ให้พ่อกับแม่ค่ะ และคาราบาวแดงก็พร้อมแล้ว
ที่จะส่งมอบโอกาสให้พี่น้องชาวไทย
ได้ต่อยอดสร้างอาชีพพลิกชีวิตตัวเองใหม่อีกครั้ง
กับรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง
แล้วส่งมาลุ้นโชคต่อเลย
อย่ารอช้าเพราะผู้โชคดีร้านแรกอาจเป็นคุณ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
โอ้โหของพะเนินเทินทึก

จะบอกว่าสูงขึ้นทุกวันทุกวันนะ
จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นฝาคาราบาลแดง

ส่งมาเยอะมากเลยเนี่ยตอนนี้คือผู้โชคดีทั้งหมดอยู่ในนี้แล้ว
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีสำหรับวันนี้
เอ้าอยากรู้แล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
ผมว่าเราเนี่ยนะอย่ารอช้าเลย

ไปลุ้นโชคกันเลยค่ะ โอ้โห

โอ้โหลุ้นแล้วตื่นเต้นแล้วพร้อมเลยไหม

ครับ คุณบัญญัติบุญชิต ยินดีด้วยกับผู้โชคดี
ในวันนี้นะครับ ส่งกันมาเยอะๆสิคุณผู้ชม บอกเลยนะว่าคาราบาวแดงเนี่ยเขายืน ใช่แล้วค่ะ

ใช่ ใช่ ช่วยคนไทยทั้งประเทศจริงๆ

นะ ใช่แล้วค่ะกติกาก็ไม่ได้ยากแต่จะทำอย่างไรไปดูกันเลย กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

ราบาลแดงหรือฝาคันโซคูณสองมาเยอะๆค่ะ ย้ำตรงนี้ ยังมีโอกาสนะ เขาแจกตั้งร้อยคันนะ ใช่ค่ะ
ที่สำคัญใกล้จะแจกเรียบร้อยแล้วสำหรับทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทล้านแรกจะออกแล้วจ้า อ่าส่งกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะคะ